ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชหน่อยนะครับ
ผู้ชายคนนึงนะครับเขาเป็นคนหาปลา
กระหน่ำยิงหกนัดเสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนานะครับ
ตรงนี้เนี่ยพบศพนายพลกฤษ นามสกุลสังขุนอายุยี่สิบห้าปีนะฮะ
ถูกยิงเข้าไปหกนัดนะครับเสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนาตรงนี้นะครับ
แล้วจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่บ้านทุ่งบริเวณบ้านเปี๊ยะล่าง
ตะบนคลองน้อยอำเภอปากพนังที่นครศรีธรรมราชนะครับ
คาดว่านายพลกฤษจะมาหาปลาแถวนี้นี่แหละนะครับ
แล้วคู่กรณีเนี่ยคงมาเจอนะน่าจะตกลงอะไรกันไม่ได้หรือ
ทะเลาะอะไรกันก็เลยถูกยิงจนเสียชีวิต
ชาวบ้านนะครับที่เราลงพื้นที่ไปนะครับเพราะว่าทุ่งนาเนี่ย
ห่างจากชุมชนสักสองกิโลเมตรไม่มีบ้านคนนะฮะมีแต่ทุ่งนา
กับสวนปามสวนมะพร้าวสวนส้มโอด้วยชาวบ้านบอกว่าได้ยิน
เสียงปืนสัก ตอนสิบโมงเช้านะฮะได้ยินเสียงปืนหลายนัดเลย
ช่วงเช้าเช้าวันนี้แล้วมาเจอศพตอนเย็นแต่ตอนนั้นไม่ได้

นัดได้ครับ เขาก็ไม่ได้บอกว่ากี่นัดอะไรกี่หน่อยใครใครเที่ยงลูกลูกทัด

ปมเหตุยังไม่ทราบแน่ชัดนะฮะเจ้าหน้าที่ตั้งไว้หลายประเด็นนะครับ
อย่างเช่นเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่าหรือว่าประเด็นเรื่องการขโมยปาล์มน้ำมันที่กำลังมีราคาแพงหรือเปล่า
แล้วก็ผู้ตายอาจจะไปหาปลาในพื้นที่บ่อปลาของใครหรือเปล่า
พ่อนะฮะพ่อกับแม่เนี่ยพ่ออายุเจ็ดสิบสามแม่อายุหกสิบห้าพ่อกับแม่ของผู้ตาย
บอกว่าบ้านเนี่ยอยู่ห่างจากจุดที่ลูกชายถูกยิงเนี่ยแค่สามกิโลเมตรนี่คุณระวีการแก้ว
จิตผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับพ่อพ่อบอกว่าไม่รู้เลยว่าลูกชายเนี่ยมีปัญหากับใครหรือเปล่ายังคิดไม่ออกสาเหตุที่ลูกชายเนี่ยถูกยิงตาย เรื่องยาเสพติดพ่อบอกพ่อก็ไม่เคยเห็นพฤติกรรมของลูกชายว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะ
ยาย คิดว่ามันมาจากสาเหตุอะไร นี่นี่ก็ไม่รู้นะเพราะว่า ช่วงคนคือว่าคนนึงไม่บายก็อยู่ใกล้บ้านมานั้นเลย ครับ
ว่าไปมามาที่บ้านเราประมาณ
ตีเก้าได้ มามาเอาอันนี้เอาใส่รองเท้าได้ไปเป็นยาเสพตรงแต่ไม่ไม่ได้ยินนี่ อืม ลูกเคยมีพฤติกรรมแบบนั้นไหมหรือไปมั่วสุมหรือว่าอะไรมีไหม ไอ้ไอ้ไอ้นี่บางที
จากบ้านเลยก็นี่ก็ไม่ใช่รู้นะ แต่ว่าแก่บ้านนี่เรียบร้อยดี
ส่วนแม่ของผู้ตายนี่เป็นอมพลึกนะฮะกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ
ก็อยู่ที่บ้าน ไปไหนไม่ได้มาสองปีแล้วบอกไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุคืออะไรนะครับ ค่ะ
ลูกชายไม่มีครอบครัวนะอยู่กับพ่อกับแม่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปติดต่อขอรับศพ
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดใกล้บ้านนะฮะ อ้าวเดี๋ยวสาเหตุต้องรอดูกันต่อนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะฮะ